คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของคนที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอร์เซนเตอร์
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงจะเคยโดนแก๊งคอร์เซนเตอร์โทรมา
หลายท่านน่าจะไม่หลงกล แต่มีท่านนี้ค่ะแล้วก็เป็นข่าวใหญ่วันนี้ อืม
เพราะว่าผู้เสียหายเธอเป็นพิธีกรนะคะ
เป็นพิธีกรรายการที่เกี่ยวกับสุขภาพ
โดนแก๊งคอร์เซนเตอร์หลอก เธอโอนเงินไปรวมแล้วเป็นล้าน
โอ้โหหนึ่งล้านบาทหมดบัญชีอ่า
แต่ข่าวนี้หลายคนก็สงสัยแล้วก็เหมือนกับว่าเอ๊ะ
ทำไมจะไปหลงเชื่อเขาได้ยังไงก็เป็นข่าวอยู่บ่อย
เป็นพิธีกรทำไมยังหลงเชื่อแต่เธอบอกว่าโอ้โห
ใครไม่โดนกับตัวไม่รู้หรอกเธอแบบเธอพยายามถามนู่นถามนี่ถามนั่น
แต่ไอ้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์มันก็มีวิธีมาหลอกล่อเธอ
จนเธอหลงเชื่อเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนเสียงผู้เสียหายที่คุยกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์

ครับ ตอนนี้มันก็ถอนออกไปแล้วใช่ไหม มันก็ขึ้นเวลาเนี่ย มัน มันถอนไม่ได้ค่ะ
มันต้องไปถอนที่ตู้ตู้ เอ ที เอ็ม เหมือนที่เขาบอกอะค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้สารวัตร
ก็คือเป็นคนบอกกับคุณเองว่าบัตรเครดิตตอนนี้สารวัตรเขาก็เก่งในด้านตรงนี้อยู่
โอเคไหมครับ อ่าสารวัตร สารวัตร ได้ค่ะ

มั่นใจนะว่าไม่ได้มีส่วนผัวพันจริงเนี่ย
ไม่มีส่วนผัวพันนะคะไม่รู้จักด้วย
สวยๆอย่างเราเนี่ยถ้าเข้าไปในคุกเนี่ยเป็นดาวคุกเลยนะเราอยากเป็นดาวคุกไหม
ไม่รู้จักคนที่ทางผู้กำกับส่งรูปมา
เราก็ไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะดูวิธีการหลอกสิคะ
มีไปเคาะประตูมีไปเรียกตำรวจอีกคนนึง
ช่วยกันคุยอะไรแบบเนี้ยหลอกล่อทุกอย่างเลยอะ
หลายคนบอกว่าวิธีนี้ก็จะได้ยินกันบ่อย
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังผู้เสียหายท่านนี้นะ
เธอจะบอกเหตุผลว่าทำไมเธอถึงหลงเชื่อ
ผู้เสียหายท่านนี้ก็คือคุณต้นอ้อนะคะนางสาวพัทธิมาโกมลบวรกุล
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพิธีกรรายการทีวี
รายการเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอะค่ะ
เมื่อกี้นี้คือคุยกับแก๊งคอร์เซนเตอร์
เพราะแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อ้างว่าเป็นตำรวจสพเมืองระนอง
แล้วจัดฉากอะไรแบบโอ้โหจริงจังมาก
บอกว่าต้องยึดเงินเธอไปตรวจสอบกับปปง.
ว่าเธอไม่ได้ไปเชื่อมโยงกับพวกแบบฟอกเงินระดับประเทศ

พอเธอรู้ว่าโดนหลอกก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คเพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์
แล้วเธอก็เอาหลักฐานไปแจ้งความที่สนทองหล่อ
บอกว่าโทรศัพท์โทรเข้ามาหาเธอเนี่ยนะ

บอกว่าเป็นกรมศุลกากรมีวัสดุผิดกฎหมายส่งไปต่างประเทศ
เกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับการฟอกเงินส่งผ่านจังหวัดระนอง

มิจฉาชีพบอกโอนสายไปสพเมืองระ
องให้มีการขู่ด้วยแล้วก็แบบ
ใช่ฮะเนี่ยก็วีดีโอคอหาเธออ่า
แต่เธอบอกว่าเห็นหน้าแวบเดียว เห็นแวบเดียว
แวบเดียวแล้วมันก็ปิดไปเลย อืม
เธอก็ถามว่าทำไมต้องปิดหน้า ไอ้ เออ
กลายเป็นขู่เธอกลับ มันเปิดหน้านานๆมันอาจจะเหมือนเดี๋ยวจับได้ว่าใช้แอป
แอปขยับปากอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เอาหน้าตำรวจมาใช่ไหม
เธอก็ถามนะว่าอ้าวแล้วเธอจะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยตำรวจจริงอืม
แก๊งคอร์เซ็นเตอร์มันส่งภาพนี้มาเลยคุณผู้ชม
ภาพบัตรข้าราชการตำรวจครับ
ส่งมาให้ดูว่านี่ไงผู้กำกับสพเมืองระนอง อืม
นี่นะคะและแก๊งมิจฉาชีพไอ้แก๊งคอร์เซนเตอร์แก๊งนี้
ส่งรูปคนที่อยู่ในขบวนการฟอกเงินมาให้เธอดูด้วย
แล้วก็บอกด้วยว่าเนี่ยเป็นเอกสารของกองบังคับการปราบปรามเป็นหมายจับของศาลอาญาจังหวัดระนอง เธอก็งงเธอบอกเอาจริงเธอไม่รู้จักใครเลยแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ขู่ไงคะถ้าไม่ร่วมมือ อืม
เพิ่มนะขัดขืนคำสั่งหมินประมาทเจ้าพนักงานอะไรต่าง
เธอก็เลยให้ความร่วมมือ โอนเงินให้ค่ะ อืม
ครั้งครั้งละสองสามแสนอะไรแบบนี้
รวมแล้วคือหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท โอ้โห
คำถามก็คืออ้าวแล้วเธอไม่เคยเห็นข่าวเหรอ
ว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์มันจะมีวิธีการอะไรแบบนี้แหละ
ใช่ เออ ที่จะมาหลอกเหยื่อ เธอบอกว่าเคยเห็นสิคะ
เคยได้ยินข่าวเคยเห็นข่าวสิคะ
แต่ที่เธอหลงเชื่อก็เพราะว่าก่อนหน้านี้
เธอเคยทำธุรกิจต่างประเทศจริง
ก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาเอาข้อมูลทางธุรกิจ
ในต่างประเทศของเธอไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
อันนี้หนึ่งนะสองเธอบอกว่าเคยมีประเด็นนี้
มีธนาคารโทรมาบอกว่ามีคนแอบอ้างบัญชีของเธอ
ปิดบัญชีซะนะแล้วเหตุการณ์นั้นมันคือเรื่องจริง
เธอไปปิดบัญชีจริงเธอก็เลยคิดว่าอุ้ยโดนอีกแล้วเหรอ
ซ้ำลอยอีกแล้วเหรอ อาจจะใช่หรือเปล่า
ใช่ก็คราวที่แล้วมันจริงไงมีคนแอบอ้างบัญชีเธอจริง
เธอก็ไปปิดบัญชีที่ธนาคารจริงจริงครับเธอก็เลยสงสัยเอออันนี้มันอาจจะจริง
เธออาจจะโดนอีกโดนซ้ำอีก เธอก็เลยเนี่ยค่ะกลายเป็นเหยื่อของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
เขาไปตรวจสอบเขาก็บอกว่ายังไงบัญชีเราก็ยังเป็นบัญชีที่ต้องสงสัย
เขาต้องขออายัดเงินเราไว้ทั้งหมดเพราะว่า เขาไม่รู้ว่าเราจะเอาเงินนี้ไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายไหม
หรือได้รับเงินมาอย่างบริสุทธิ์หรือเปล่า
ซึ่งตอนนั้นเราก็เราก็เชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ขู่กับเรามาอีกว่าแบบ
ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเนี่ยเท่ากับว่าเรากำลังขัดขืนแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ซึ่งตอนนั้นคือเราก็กลัวมากแล้วอะค่ะก็เลยโอนไปทั้งหมดเลย
แต่ว่าเราไม่รู้ว่ารูปแบบที่เขามาหาเราเนี่ยจะมารูปแบบไหน
แล้วบังเอิญว่าจุดนั้นมันเป็นจุดอ่อนของอ้อพอดี
ซึ่งเป็นจุดที่เราเคยมีประสบการณ์ที่แบบคนแอบอ้างชื่อเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี
เราก็เลยคิดว่าแบบมันคงเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็เลยไม่ได้เอกใจ
นี่ไงมันเป็นจุดอ่อนของเธอพอดี
เธอเคยโดนเหมือนกันแบบนี้เรื่องของแอบอ้างบัญชีธนาคาร
ทีนี้ค่ะคุณต้นอ้อโอนไปบัญชีอะไร
ต้องตรวจสอบนะคะโอนไปบัญชีอะไร นั่นน่ะสิ
ทีนี้มีการตรวจสอบแล้วค่ะว่าบัญชีที่โอนไปเป็นของใครนะคะ ครับ
แต่บัญชีที่ว่านี้เหมือนกับมีการอายัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วคุณต้นอ้อก็บอกว่าวันที่เธอไปแจ้งความอะค่ะ
มีคนตกเป็นเหยื่อเหมือนกับเธอสี่คน

ถูกหลอกจากคนร้ายคนเดียวกัน
และธนาคารที่โอนไปอะค่ะธนาคารเดียวกันเลยนะคะ
ธนาคารเดียวกันแต่คนละบัญชี
แล้วเธอบอกว่าบางคนหมดเงินไปเท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชม

โอ้โห สิบแปดล้านบาท
คือตอนนี้ตำรวจก็นำเรื่องประสานไปที่หน่วยงานในสังกัดที่รับผิดชอบคดีคอร์เซนเตอร์นะคะ
เพื่อติดตามแกะรอยคนร้ายนะคะ
จริงเราก็ได้ข้อมูลมาแล้วแหละว่าเป็นธนาคารอะไรชื่อบัญชีอะไรแต่เราขออนุญาตไม่พูดกันแล้วกัน
เพราะว่าอาจจะเป็นบัญชีม้าหรืออะไรนึกออกไหมใช่

ถ้าเกิดใครจะขอตรวจสอบบัญชีอย่างนี้บอกว่าเดี๋ยวไปหาที่หน่วยงานแล้วกัน
คือยังไม่ต้องโอนเงินไปให้เขาตรวจสอบเลยดีกว่าอย่างนี้

คืออย่างที่มิ้วเคยเล่าพี่อุ๋ยว่ามิ้วเคยโดน
แก๊งคอร์เซนเตอร์โทรมาหามิ้วบอกว่า
โทรมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

พี่อุ๋ยยังฟังอยู่ตั้งนานตกลงยังไงนะคะ
แวบแรกอะยังยังงง
แต่รู้แล้วแก๊งคอร์เซนเตอร์วางสายใส่
เพราะด้วยจิตสำนึกของเราพอบอกเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นอะไรอะ
เราก็มั่นใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก แต่ มันก็มัน ก็จะวิตกกังวล เออคือเราจะ ผวาเรื่องนู้นเรื่องนี้ ไง เราก็นึก
คนในบ้านเรามีเหตุอุบัติเหตุหรืออะไรหรือเปล่ามิ้วยังฟังเลยยังฟังเขาคุยอะ ที่บอกว่าอย่าโอนเนี่ยก็เพราะว่าถ้าโอนไปแล้วเนี่ยการเอากลับคืนมานี่ยากมากนะ ยากมากนะฮะการเอากลับคืนมา โอ้พี่อุ๋ยจริง ยากมากเป็นอุทาหรณ์จริงๆจากเหตุการณ์นี้นะคะคุณเนติชาวนักข่าวของเราอะก็
นำรายชื่อบุคคลที่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์อ้างว่าคุณต้นอ้อไปร่วมขบวนการฟอกเงินนะคะ ไอ้แก๊งนี้มันส่งชื่อมาให้คุณต้นอ้อใช่ไหม ทีมข่าวของเราก็เลยเอาชื่อนี้ไปตรวจสอบ ปรากฏว่าไอ้ชื่อเหล่านี้ มันเป็นบุคคลที่ตำรวจกองปราบออกหมายจับในคดีที่แตกต่างกันออกไป ไม่ได้เกี่ยวกับฟอกเงิอืม อ่าใช่ เออ นอะไรด้วยนะ

สถานที่ออกหมายจับก็ต่างกันตั้งแต่ปีนู่นห้าสี่ปีหกสองปีอะไรก็ว่าไป

ทีนี้ประเด็นที่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์แก๊งนี้อ้างว่าเป็นผู้กำกับสภ.เมืองระนอง
เออที่ที่เธอบอกหลงเธอเชื่อเลย
ผู้กำกับสพเมืองระนองท่านก็คือพันธุ์ตำรวจเอกพรพรมจักสุรักษ์

ท่านบอกว่าผมรู้สักพักแล้วมีคนเอาชื่อผม
เอาชื่อโรงพักไปแอบอ้างแจ้งความไว้แล้ว

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว แต่มันก็แอบอ้างไปเรื่อยแล้วไอ้บัตรข้าราชการตำรวจที่ ครับ
แก๊งคอร์เซนเตอร์ส่งให้คุณต้นอ้ออะ ภาพเนี้ยคุณผู้ชม อ่านี่นี่นี่นี่ อ่า
รูปจริง ใช่ ตำแหน่งจริง ชื่อจริง แต่หมายเลขสิบสามหลักในบัตรไม่ตรง รูปจริง อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ หรอก เลขสิบสามหลักเราก็ไม่รู้หรอก แต่ใครจะไปรู้
แต่หน้าจริงชื่อจริงตำแหน่งจริง ลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็นนิดนึงค่ะ
ลายเซ็นก็คือลายเซ็นของผู้บัญชาการ
ภาคเจ็ดอืมแต่ผู้อำกับท่านบอกว่าท่านสังกัดภาคแปด ระนองนี่อยู่ภาคแปด
แต่ใครจะไปรู้อีกอะลายเซ็นอ่าใช่คือพวกนี้มันก็เอามาผสมผสม
กันนั่นแหละ แล้วเราจะไปรู้เหรอว่าท่านสังกัดภาคแปดแต่ลายเซ็นเป็น
ภาคเจ็ดเนอะเราเป็นเหยื่อเราไม่ทันสังเกตหรอกเธอก็เลยเชื่อ
อะไรประมาณอย่างนั้น ใช่ค่ะฟังเสียงท่านภูมิกับตัวจริงหน่อยค่ะ
รูปนั้นเป็นรูปผมจริงนะครับชื่อผมจริงตำแหน่งผมจริงแต่
หมายเลขสิบสามหลักในบัตร ไม่ใช่หมายเลขสิบสามหลักของของผมนะครับ
แล้วก็ตัวลายเซ็นของ ผู้ออกบัตรนะครับคือผู้บัญชาการข้างล่าง
ให้ตั้งสติต่างนะครับอย่าหลงเชื่อนะครับ ต่างเพราะว่าส่วนราชการ เอง
โดยเฉพาะสถานีตำรวจจะไม่มีการติดต่อไปหาท่านทางโทรศัพท์นะครับ นี่
จริงต้องตั้งสติและอย่าเพิ่งตกใจ
บางคนตกใจแล้วก็ภาวะไปหมดเขาให้ทำอะไรก็ทำตามอะไรอย่างนี้
อย่าไปเชื่ออย่าไปฟังถ้าฟังไปแล้วก็อย่าไปโอน
แต่ว่าแก๊งนี้ที่น้องเขาโดนเนี่ยอันนี้มันเตรียมการดีกว่าแก๊งอื่นไง
มันมีเอกสงค์เอกสารซึ่งใกล้เคียงความจริงมาก

ใช่แก๊งที่จับโป๊ะได้ง่ายเลยบางทีมันโทรมาเราก็รู้แล้ว

ผมเคยโทรมันมีคนโทรมาบอกโทรมาจากกรมตำรวจจราจร

ซึ่งกรมตำรวจจราจรเนี่ยบางทีเราได้ยินชื่อหน่วยงานเราก็รู้แล้วเราก็ไม่คุยแล้ว

แล้วตัดสายทิ้งอะไรไอ้คอร์เซ็นเตอร์อะไรของมัน
จริงมีทุกวันมิ้วโดนทุกวัน
งงมากเลยต้องแบบปราบให้ได้นะ
พวกนี้มันรู้ลึกอะสิมันถึงโทรหาคุณเขียนมาสอนทุกวัน